ส่วนที่จังหวัดชนบุรีนะคะอยู่มีผู้หญิงคนนึงวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากโรงแรม
ประมาณสักเกือบเกือบตีสี่ได้ไปบอกพนักงานบอกช่วยไปดูหน่อยค่ะ
ผู้ชายที่มาด้วยกันอยู่ก็ล้มตึงไปในห้องน้ำ
แล้วเสียชีวิตเลยแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมอะค่ะ

คุณผู้ชมดูผู้หญิงคนนี้วิ่งออกมาเลยนะคือลักษณะก็จะเป็นโรงแรมคล้ายคล้ายม่านรูดอะ
ก็คือเหมือนกับจะเอาให้เอารถเข้าไปจอดตามห้องต่างเนี่ย
รีบวิ่งมาแล้วก็พยายามที่จะติดต่อเรียกเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ
ดูจากเวลาคือตีสี่เกือบจะครึ่งอยู่แล้วอะค่ะ

ใช่ก็คือเรียกเนี่ยไปเจอพนักงานที่เดินอยู่ไกลเนี่ย
คือเรียกเขาบอกว่าช่วยมาดูหน่อยเพราะว่าผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นลมล้มอยู่ในห้องน้ำ
จังหวะที่พนักงานเข้าไปดูอะค่ะเขาเสียชีวิตแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วหลังจากที่มีการแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็หายไป
คือเหมือนกับว่าเธอก็แบบก็อาจจะด้วยความกลัวตกใจหรืออะไรด้วย
เธอก็กลับไปก่อนนะคะไม่ได้รออยู่เจอเจ้าหน้าที่
ตำรวจสพเมืองชนบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบโรงแรม

ในที่เกิดเหตุพบศพนายอภิชัยพัฒนภงนะคะ
อายุประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบปีได้

สภาพคือนอนเสียชีวิตอยู่ในห้อง
เปลือยกายนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เอาผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างนี้มาคลุมให้
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีการรื้อค้นใดนะคะ
นายสมชายแก้วเก้าพนักงานดูแลโรงแรมเนี่ย
เขาเล่าบอกว่าตีสามครึ่งเมื่อวานเนี้ย
เมื่อคืนเลยเนี่ยจริงก็ต้องใช้ว่าเช้ามืดแล้วอะเนาะ
นายอภิชัยเนี่ยนะคะปั่นจักรยานมาที่โรงแรมมากับผู้หญิงหนึ่งคนมาเปิดห้อง
และทั้งคู่ก็เข้าไปด้วยกันผ่านไปครู่เดียวเองค่ะก็ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเนาะ
ฝ่ายหญิงวิ่งหน้าตาตื่นออกมาเลยบอกว่านายอภิชัยเนี่ยล้มอยู่ในห้องน้ำ
เขาก็เลยรีบวิ่งไปดูก็ปรากฏว่านายผู้ชายนอนหมดสติอยู่ในห้องน้ำแล้ว
พอพาตัวออกมาจากห้องน้ำมาถึงตรงพื้นห้องตรงปลายเตียงก็ปรากฏว่าเขาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ก็รีบแจ้งตำรวจแล้วก็บอกฝ่ายหญิงบอกเดี๋ยวรอเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันนะ
แต่ว่าฝ่ายหญิงก็ไม่รู้ว่ากลับไปตอนไหนก็เนี่ยค่ะจะมีจักรยานผู้ตายจอดอยู่แบบนี้
ซึ่งนายสมชายบอกว่านายอภิชัยเนี่ยเป็นลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะจำหน้าได้แหละเพราะว่าก็มาสองสามครั้งแล้วล่ะ
มาพร้อมกับผู้หญิงหนึ่งคนทุกครั้งที่มา